พลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษนะครับ
ซึ่งท่านถึงแก่ศัลยกรรมเมื่อวานนี้นะครับ
เวลาเก้านาฬิกาเก้านาทีที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ
ด้วยสุริอายุรวมเก้าสิบแปดปีกับอีกแปดเดือนนะครับ
พลเอกเบรมเนี่ยทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากมายหลายด้าน
ใช่ค่ะท่านถือเป็นรัฐบุรุษสองแผ่นดินนะคะเป็นประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ
สมัยรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ สามสิบเอ็ด ปีนะคะ
แล้ววันนี้เนี่ยคนใกล้ชิดก็เปิดเผยว่าพลเอกเปรมท่านได้แจ้งความประสงค์กับคนใกล้ชิดเอาไว้
บอกว่าทรัพย์สินทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยนะ ขอมอบให้บริจาคให้กับประชาชน
เอาไปช่วยเหลือประชาชนให้หมดเลย ค่ะท่านถือเป็นบุคคลตัวอย่างนะคะ
ที่ทำความดีเพื่อตอบแทนบุญคุณของแผ่นดิน ใช่แล้วครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายรัฐมนตรีพร้อมด้วยภรรยาและคณะรัฐมนตรี
เดินทางไปร่วมพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพลเอกเปรมตินสุรานนท์
ประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษที่วัดเบนจมะบพิษดุสิตวนาราม
รวมถึงฝ่ายการเมืองและประชาชนที่มาร่วมแสดงความอาลัยด้วยนะครับ
โดยวันนี้ร่างของพลเอกเปรมที่คลุมด้วยทงชาติไทยได้เคลื่อนออกจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
มาสู่พระที่นั่งทรงธรรม โดยมีพลตรีนิติตินสุรานนท์
นายทหารนอกราชการซึ่งเป็นหลานชายของพลเอกเปรม
เป็นผู้ถือรูปถ่ายของพลเอกเปรมนำหน้าขบวนเคลื่อนร่าง
รับว่าการสูญเสียในครั้งนี้ กระทบกับขวัญกำลังใจของกำลังพล
เพราะพลเอกเปรมเป็นตัวอย่างในการทำงานที่ซื่อสัตว์สุจริต
เป็นปูชนียบุคคลของกระทรวงกลาโหม
นะครับ เราเราเราจะนำแบบอย่างในการประพฤติตนในการ ก็ว่าท่านท่านบอกท่านก็พูดอยู่เสมอว่าผู้บัญชาต้องเป็นตัวอย่างที่ดีของผู้ใต้บังคับบัญชา ใช่เพราะท่านก็เพราะว่าเราผมก็ถือหลักของท่านมาตลอดนะ นะครับในการทำงานเราก็เทิดทูน
ท่านนะครับก็ต้องถือว่าท่านเป็นปูชนียบุคคลของกระทรวงกลาโหม
แบบนี้จะกระทบขวัญกำลังใจของคนพรรค ก็ก็ ก็ต้องมีบ้างนะครับนะเพราะคนเราก็ ก็เป็นปัญหาคนอย่างนี้ก็ยากนะ
ด้านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่าเมื่อไม่เกินเจ็ดวัน
ที่ผ่านมาพลเอกเปรมได้ให้นายทหารคนสนิทติดต่อมาที่ตัวเองนะคะ
และแจ้งว่ามีความประสงค์ที่จะบริจาคทรัพย์สินบริจาคอะไรบางอย่างให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนส่วนรวม
พลเอกเปรมเคยถามไปหลายครั้งแล้วว่ามีความเห็นยังไงบ้างที่จะทำโครงการต่าง
บริจาคอะไรดีๆให้กับส่วนรวมเพราะไม่ต้องการเก็บอะไรเอาไว้ทั้งหมด และไม่คิดว่าท่านจะมาจากไปนะคะ
ส่วนแกนนำนปชค่ะ ทั้งนายวีรการมุสิกพงศ์ นายจตุพรพรหมพันธ์ นายณัฐวุฒิใสเกื้อ
ได้แสดงความเสียใจและขออโหสิกรรมต่อพลเอกเปรม ขอให้แยกแยะความเคลื่อนไหวและความเห็นของนปชก่อนหน้านี้ออกจากกัน
นายวิรการบอกว่าการขอขมาพลเอกเปรมไม่สามารถพูดสั้นได้ในขณะนี้
เป็นที่เคารพนับถือซึ่งตนเองพร้อมจะเดินทางไปร่วมพิธีศพด้วย

ซ่อมได้

อย่าถุงขึ้น
แต่ว่าอโหสิกรรมอะไรให้ต่อกัน ก็

ที่จะต้อง ไม่ให้มันเกิดต่อไป
คือเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต
นี่ก็เป็นแบบอย่างหนึ่งของนายกรัฐมนตรี
และสุดท้ายก็คือคำว่าผมพอแล้ว

ควรที่จะเอาเป็นแบบอย่างของคำว่าผมพอแล้ว
ส่วนเรื่องความเห็นที่ แตกต่างกันมา

ผมในฐานะที่เป็นคนพุทธ

นะครับเราเป็นคนไทย
สามารถแยกแยะทุกอย่างได้
ส่วนในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งการไว้ทุกข์กันนะครับ

สถานศึกษาทุกแห่งวันนี้ได้ลดธงครึ่งเสาตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะครับ
ตามประกาศของรัฐบาลที่ออกมา เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยต่อการถึงแก่อสัญกรรมของพลเอกเปรม
ขณะที่ ในหลายจังหวัดก็ร่วมแสดงความอาลัยเช่นกันนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดสงขลาบ้านเกิดของพลเอกเปรมนะฮะ
วันนี้คณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนเลิศคณิต มารวมตัวกันที่บริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์พระธรรมรงค์ในเขตเทศบาลเมืองสงขลา
บ้านเกิดของพลเอกเปรมโดยพร้อมใจกันถือทงชาติไทยและรูปของพลเอกเปรม
และร่วมกันร้องเพลงความฝันอันสูงสุดเพื่อแสดงความอาลัยและเชิดชูเกียรติให้กับพลเอกเปรม
ก็เป็นการแสดงความอาลัยต่อการถึงแก่ศัลยกรรมของพลเอกเปรมนะครับ ใช่ค่ะ